เราตามความคืบหน้าคดีฆาตกรรมนี้ให้นะครับคุณผู้ชม
กรณีที่หนุ่มสุรินมาอยู่กินกับภรรยาที่จังหวัดเพชรชบูรณ
แต่ว่าสุดท้ายถูกพบเป็นศพมัดมือมัดเท้าแล้วก็มือไพ่หลัง
ศพเนี่ยถูกยัดไปในกระสอบไปถูกทิ้งไว้ตรงจุดนี้แหละค่ะ

คือมีความคืบหน้าของคดีออกมาเรื่อย
เพราะล่าสุดตำรวจไปจับคนที่ร่วมขบวนการได้นะคะ
ไปจับกลุ่มตัวแล้วก็บางคนเดินทางมามอบตัว
รวมแล้วสองคนตอนนี้ยังคงหลบหนีอีกสี่คนด้วยกันนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐาน

ความคืบหน้าของคดีเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังค่ะ

เผื่อใครอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารข่าวนี้นะคะ
ผู้ตายก็คือชื่อว่านายคำนึงเจริญรัฐอายุสี่สิบห้าปี

ผู้ตายมาอยู่กินกับภรรยาที่ใน อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
แล้วผู้ตายถูกพบเป็นศพค่ะ
ก่อนหน้านั้นช่วงค่ำผู้ตายก็คือนายคำนึงเนี่ย
เห็นบอกว่ามีเรื่องทะเลาะกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่านายจวบ
มาตั้งวงดื่มเหล้ากับภรรยาของเขาที่บ้าน

เบื้องต้นตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของชู้สาว
จากนั้นค่ะพอนายคำนึงผู้ตายกับนายจวบ
ซึ่งมานั่งดื่มกินกับภรรยาของนายจวบนายคำนึงเนี่ยนะคะ

ไม่นานค่ะคู่กรณีก็คือนายจวบเนี่ยกลับมา
แต่คราวนี้กลับมาพร้อมพวกอีกสักประมาณ สี่ห้า คน
สันนิษฐานว่าน่าจะทำร้ายร่างกายนายคำนึง

แล้วนำศพขึ้นรถไปทิ้งกลางทุ่งนา
ที่ตำบลวังบ่ออำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์
ห่างจากบ้านจุดเกิดเหตุไปสักประมาณหกสิบกิโลเมตร
หลังพบศพตำรวจสพหนองบัว
ก็เชิญตัวนางไพรินอายุยี่สิบแปดปี
นางไพรินเป็นภรรยาของนายคำนึงซึ่งเป็นผู้ตาย
ไปให้ปากคำแต่ตอนนั้นเนี่ยนางไพรินเนี่ย
อ้างบอกว่าไม่รู้ว่าใครมารับสามีไปทำร้าย

ไม่รู้ไม่เห็นเหตุการณ์ใดทั้งสิ้น
กระทั่งกลางดึกของวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุธินันคงช่ำดีเป็นผู้กำกับสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ตำรวจจากสพนบัวนะคะ
ไปตามจับกลุ่มนายระพีพัฒน์มาลัยกุลหรือว่าไนโก้อายุ สามสิบสอง ปี
นายโก้เป็นคนขับรถยนต์โตโยต้าสีบรอนเงินก็คือรถกระบะ
ที่บ้านพักในตำบล ปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรีจับกุมได้ที่กาญจนบุรีนะคะ
หลังจากที่มีข้อมูลว่าไนโก้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายศพ
เพื่อนำตัวไนโก้มาที่โรงพักหนองบัวมาสอบปากคำ
ทีมข่าวค่ะไปได้ข้อมูลจากแฟนของไนโก้อายุสิบแปดปีนะคะ
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุสักประมาณสองถึงสามทุ่ม
นายสุเทพมาลัยกุลหรือว่านายจวบซึ่งมีศักดิ์เป็นตาของไนโก้เนี่ย
นั่งดื่มสุรากับคนรู้จักก็คือที่บ้านจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
แล้วไปทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งตอนนั้นยังไม่รู้นะคะ
จริงแล้วคนทะเลาะก็คือกับนายคำนึงผู้ตายนั่นแหละนะคะ
ระหว่างนั้นเนี่ยแฟนของไนโก้กับไนโก้เนี่ยเขานั่งกินข้าวอยู่ที่บ้าน
แล้วนายจวบเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาหาไนโก้บอกว่าถูกทำร้ายร่างกาย
ให้ขับรถไปรับที่บ้านหลังเกิดเหตุก็คือที่บ้านของภรรยาของผู้ตาย
ซึ่งห่างออกไปสักประมาณห้ากิโลเมตร
เมื่อนายจวบขึ้นรถ ก็ขับรถออกมาสักระยะหนึ่ง
จากนั้นนายจวบบอกให้ไนโก้วนรถกลับไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ไนโก้วนรถกลับไปค่ะพอไปถึงเนี่ยมีรถกระบะอีกคันหนึ่งมาจอดอยู่ด้านหลัง
อันนี้แฟนของไนโก้ให้การแบบนี้นะคะ
แล้วคนในรถกระบะเนี่ยลงไปอุ้มนายคำนึงซึ่งตอนนั้นเสียชีวิตแล้วขึ้นรถ
เธอบอกว่าเธอตกใจมากจึงเปิดประตูรถแล้วก็วิ่งหนีกลับบ้าน
จากนั้นกลางดึกไนโก้ก็ กลับมาบ้านโดยไม่ได้บอกแล้วก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง
เขาโทรมาเขาบอกว่ามารับตาหน่อยตาโดนซ้อม
พวกหนูกำลังจะกินข้าวเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปรับตาก่อน
ข้าวก็ยังไม่ได้กินนะพี่ไปรับตา
แฟนหนูก็ไปรับเพื่อที่จะไปรับกลับบ้าน แล้วเป็นไงสุดท้ายได้ไปรับไปไหมคะหรือว่าไง ไปรับค่ะ แต่ว่า กลับค่ะไม่ได้กลับบ้าน
ข้อมูลที่คุณผู้หญิงท่านนี้ซึ่งเป็นแฟนของไนโก้
ให้ข้อมูลสอดคล้องกับข้อมูลที่ตำรวจเขาได้มาที่พบว่าไนโก้เป็นคนขับรถเก๋ง
ร่างของผู้ตายก็คือคุณคำนึงเนี่ยอยู่เบาะหลังตรงกลางมีนายกันอยู่ด้านขวานายจวบอยู่ด้านซ้าย
ประกบส่วนที่นั่งด้านข้างคนขับเนี่ยนะ
ก็คือแฟนของไนโก้ซึ่งพอเห็นศพปุ๊บเขาก็ลงจากรถเลย
เขาตกใจกลัวไงคะทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุของนางไพริน
ที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยขออภัย ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ครับ เมื่อวานนี้พบว่าไม่มีใครอยู่ที่บ้านเนี่ยล็อกกุญแจรั้วไว้
แต่พบว่าบ้านเนี่ยยังมีกองไฟที่คาดว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
ไพรินกับนายจวบเนี่ยนั่งดื่มสุราบนแคร่ไม้ด้วยกันนะคะ
ก่อนที่นายคำนึงกับนายจวบเนี่ยเขาจะมีเรื่องทะเลาวิวาสกันถึงว่าลงไม้ลงมือ
แล้วก็มีการฆ่ากันตายเนี่ยนะคะอันนี้ตามข้อมูลที่ได้รับรายงานมานะคะ
ความคืบหน้าของคดีค่ะตอนนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ก็ได้ไปตรวจรถกระบะอีกคันหนึ่งซึ่งบอกว่ารถกระบะคันนี้เป็นหนึ่งในสองคัน
เป็นรถที่ไปมีส่วนร่วมนำร่างของผู้ตายไปทิ้งในพื้นที่
ที่หนองบัวนครสวรรค์ รถคันดังกล่าวตำรวจสภ.บึงสามพันตรวจยึดได้ในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ซึ่งเป็นบ้านพ่อและแม่ของนายกันนายกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยอีกรายหนึ่งด้วย
เมื่อเวลาสักประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนายกันสุดท้ายตัดสินใจไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวน
โดยมีการถูกสอบปากคำนานหลายชั่วโมงนะคะนายกันให้การบอกว่ายังมีลูกชายของนายจวบ
ร่วมนั่งไปกับรถกระบะอีกหนึ่งคนด้วยทราบชื่อก็คือว่าชื่อนายชนไม่ทราบนามสกุล
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้คือได้ข้อมูลมาจากนายกันค่อนข้างเยอะแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้อยู่ระหว่างเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับคนที่เหลือทั้งหมดคาดว่าจะมีอีกสักประมาณสองคนมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ